นายกรัฐมนตรีนะครับได้สั่งการในกรณีนี้
ให้ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่ห้างบิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งมี หกสิบเอ็ด คน
รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบทั้งครอบครัวผู้ประกอบการห้างร้านบริเวณใกล้เคียงและก็เจ้าของทรัพย์สินที่เสียหาย
โดยได้สั่งการผ่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการฐานบกนะครับให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาลงโทษโดยเร็ว
กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่
พร้อมให้กำลังเจ้าหน้าที่นะฮะได้ตรวจสอบได้เข้มข้นในการตรวจสอบพื้นที่ต่าง
รวมถึงเรื่องของกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะ
นายกรัฐมนตรีให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
เพราะว่าบอกว่าคนร้ายมักอาศัยโอกาส
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ลงมือในการก่อเหตุความไม่สงบขึ้น
ขอความร่วมมือประชาชนร่วมกันเฝ้าระวัง
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อาจจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มงวด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
ด้านของผู้แทนองค์การยูนีเซฟนะครับ
คือนายโทมัสดาวินได้ออกแถลงการ

โดยบอกว่ายูนีเซฟขอประนามเหตุระเบิดครั้งนี้
ซึ่งเป็นการก่อเหตุในสถานที่ที่ทราบกันดี
ว่ามีเด็กและประชาชนอยู่พลุกพลาด
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง
เพราะไม่ควรมีเด็กคนใดต้องตกอยู่ในความเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ครับ